กันที่เรื่องดีกันก่อนค่ะสำหรับมิวนิษฐา
นางเอกสาวสวยหน้าหวานคนนี้บอกเลยว่าปีนี้เป็นปีของเธอจริงนะคะ
ทั้งงานก็ดีรักก็เลิศเพราะว่าเมื่อวานนี้ผู้ชายคุกเข่าขอแต่งงานจ้า
นี่เลยนะคะไฮโซเซนสุภกิจค่ะ
ยังไม่ได้แต่งแบบปุบปับนะขอก่อนเฉย
เพราะว่าเลิกดีลั่นระคังวิวาต้นปีหน้า
แล้วก็ยืนยันเลยนะคะว่าแต่งปุบปับแบบนี้ที่ขอเขาเนี่ย
ไม่ได้ว่าท้องนะยังไม่ได้ท้องแน่นอน
เพราะว่าละครจ่อรอถ่ายของมิวเนี่ยอีก สองสาม เรื่องเลยทีเดียวนะคะ

หลายคนแซวนะบอกว่ารูปคู่ไม่ค่อยลง
ลงทีเดียวก็มาแบบนี้แหละค่ะ ทีเดียวงานแต่งไปเลยจ้า